ร้อนมากนะคะ แล้วเขาบอกว่าสัปดาห์นี้จะร้อนขึ้นไปอีก ครับ
ใช่หลังจากช่วงสัปดาห์ก่อนมีฝนตกลงมาบ้าง
เป็นพายุฤดูร้อนบ้างแต่ตอนนี้ร้อนกันอีกแล้วนะฮะ

คลายร้อนด้วยการไปเล่นน้ำตกนะคะ
มีสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำก็คือน้ำตกวังเนน

เอาเลยเหรอ เริ่มเลยเหรอ ลงเล่นแต่ว่าคนเยอะหน่อยนะคะ

ก็ทำให้อาชีพที่อยู่รอบน้ำตกนี้ได้รับอานิสงส์ไปด้วยค่ะ
ใช่นะครับนี่อาชีพที่คุณว่านี่ร้านเช่าห่วงยางเอ่ย
ร้านอาหารเครื่องดื่มเอ่ยรีสอร์ทโฮมสเตย์เอ่ย
เป็นร้านค้าที่อยู่บริเวณโดยรอบน้ำตกวังเนน
ในตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมา

ความร้อนนี่ก็ที่บอกไปไม่ปรานีใครนะคะ
ประกอบกับอยู่ในช่วงโรงเรียนปิดเทอม
ประชาชนครอบครัวเด็กไปพักผ่อนหย่อนใจที่นี่
ไม่ต่ำกว่าวันละห้าพันคน
ส่งผลต่อเนื่องให้แต่ละร้านนี่มีรายได้เพิ่มขึ้นเท่าตัวนะคะ

นักท่องเที่ยวบอกว่าช่วงปิดเทอมใหญ่ของทุกปีเลย
จะพาครอบครัวไปพักท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ
อย่างปีนี้อากาศร้อนมากนะคะ
พาครอบครัวไปเที่ยวน้ำตกวังเนน
โดยจองโฮมสเตย์ไว้หนึ่งคืน

แต่เราเห็นเขาเล่นได้ยินเสียงสายน้ำเนี่ย

ค่ะแล้วยิ่งพักโฮมสเตย์แบบนี้ได้เล่นตั้งแต่เช้าเลย

นักท่องเที่ยวจะเยอะแล้วแล้วก็แดดแรงด้วยนะคะ
สำหรับจุดขายของน้ำตกวังเนนแห่งนี้

มีต้นไม้ขึ้นสองข้างทาง
อีกทั้งสามารถลงเล่นได้ตลอดทั้งวัน

เหมาะกับเด็กลงเล่นได้
ที่สำคัญน้ำที่ไหลมาใสเย็นสะอาดแบบนี้

มาจากเขื่อนลำตะคองในอำเภอศรีคิ้ว
เหมาะกับการพักผ่อนคลายร้อนเป็นอย่างมากค่ะ
โอ้โหดูเย็นสบายนะ
อยากไปอยู่ตรงกลางเขานะ
แต่เขาลงเล่นกันเยอะแบบนี้ก็ดีนะ

แต่เขาบอกว่าน้ำที่นี่ใสและตื้นเหมาะกับเด็กนะคะ